ที่จังหวัดชนบุรีมีหนุ่มโมโหหึงนะครับ
หลังจากพบว่าแฟนสาวนั้นติดสังคมออนไลน์อย่างหนัก

ใช้มีดแทงจนไส้ทะลักบาดเจ็บสาหัสครับ

นายธนวัฒน์เมืองวงอายุสี่สิบเก้าปี
ถูกตำรวจสพนปลือควบคุมตัวเข้าสอบปากคำ
หลังเป็นคนก่อเหตุใช้มีดปลายแหลมแทงนางสาววาสนาอยู่แช่ม
อายุสามสิบสี่ปีแฟนสาวจนไส้ทะลักเมื่อคืนที่ผ่านมา
บริเวณหน้าห้องเช่าซอยบุญสัมพันธ์แปด
ตำบลน้องปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
นายธนวัฒน์ยอมรับสารภาพว่าก่อนหน้านี้
ได้สังเกตมาสักพักแล้วว่าแฟนสาว
มักจะคุยกับชายอื่นผ่านทางไลน์และเฟซบุ๊ก
จนกระทั่งเขาถูกบอกเลิกนำมาสู่การก่อเหตุครั้งนี้
หลังเกิดเหตุเขาไม่ได้หลบหนียังคงนั่งสูบบุหรี่
รอมอบตัวกับตำรวจอยู่หน้าห้องเช่า
ก่อนยอมรับกับตำรวจว่าเป็นคนลงมือแทงแฟนสาว
เพราะโมโหที่ถูกบอกเลิก
ทีมข่าวไทยรัฐจอบประเด็นลงพื้นที่ตรวจสอบห้องเช่าที่เกิดเหตุ
ไปพบหัวหน้างานของทั้งสองคน

ได้ให้ข้อมูลว่าในวันเกิดเหตุทั้งสองคนพยายามจะเคลียร์ปัญหาความรักกัน

โดยขอให้ไปตกลงจบปัญหาหลังเวลาเลิกงาน
แต่ฝ่ายชายยังพยายามจะเคลียร์ปัญหา
ทางหัวหน้างานจึงสั่งให้ทั้งสองคนกลับบ้านทันที

ระหว่างนั้นฝ่ายชายได้ไปยื้อแย่งโทรศัพท์จากฝ่ายหญิงไป
ว่าคงนำโทรศัพท์ของแฟนสาวไปเปิดดู
ก่อนจะเห็นข้อมูลที่ทำให้สะเทือนใจ

เปลี่ยนที่หน้างานแล้วแล้วก็เจอทั้งสองคนด้วย
ทั้งสองคนอยู่นั่นกำลังยื้อแย่งโทรศัพท์กันอยู่

ผู้ชายน่าจะเป็นฝ่ายได้โทรศัพท์มา
แล้วผู้หญิงก็กลับขับมอเตอร์ไซค์มากับหลานผมอีกคน

ตอนนั้นก็คือผู้ชายน่าจะครอบครองโทรศัพท์มือถือของแฟนไปเรียบร้อยแล้ว
น่าจะไปดูรายละเอียดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ก็คือความเป็นไปได้นะครับความ

เขาบอกว่าผมรักคนชื่อเล็กรักมาก
เขาก็เลยว่าจะร่วมกันทำมาหากิน
ช่วยกันก่อก่อสร้างข้างตัวที่เขามานี่ก็คือเพื่อเล็ก

ธนวัฒน์เคยจะก่อเหตุทำร้ายนางสาววาสนา
มาแล้วหนึ่งครั้งแต่ถูกหัวหน้างานห้ามไว้ทันครั้งนั้นนายธนวัฒน์ได้ให้สาบานกับทางหัวหน้า
ว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้อีกหนึ่งข้อมูลที่หัวหน้างานยอมรับคือประเด็นที่ฝ่ายชายอ้างว่า
ฝ่ายหญิงติดเฟซบุ๊กชอบแชทไลน์นั้นเคยพบเห็นฝ่ายหญิงเล่นโทรศัพท์มือถือในเวลางานเหมือนกัน
แต่ไม่มีใครทราบข้อมูลว่าฝ่ายหญิงคุยกับใครที่ผ่านมาพยายามตักเตือนมาตลอด
เนื่องจากผิดกฎซึ่งฝ่ายหญิงก็ยอมรับพร้อมกล่าวขอโทษทุกครั้ง
เหตุที่ฝ่ายหญิงถูกทำร้ายทำให้อาของผู้บาดเจ็บไม่คาดคิดมาก่อนว่าหลานสาวจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ทั้งที่หลานสาวเพิ่งมาจากบ้านในจังหวัดราชบุรีมาขอญาติทำงานเป็นรอปภได้เกือบสองเดือน
จนไปคบหากับฝ่ายชายได้ไม่นานแต่กลับมาทำกับหลานสาวแบบนี้
ตัวแล้วแต่ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
ด้านตำรวจสพนปลือระบุว่า
หลังผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นจะเร่งสอบปากคำผู้บาดเจ็บ

ก่อนดำเนินการแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน